โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับ
ก็เริ่มที่จะมีชื่อเสียงในวงการวอเล็กบอลยุวชน
หลังจากที่คว้าแชมป์วอเล็กบอลยุวชนแอร์เอเชีย
ในรุ่นอายุไม่เกินสิบสี่ปีที่จังหวัดร้อยเอ็ดมาครองได้
ติดตามกันหน่อยนะครับว่าใครนั้นพอจะมีอนาคตเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการ
ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
การแข่งขันวอเล็กบอลยุวชนแอร์เอเชีย สิบสี่ ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
ทีมที่ชนะเลิศในประเภทหญิงตกเป็นของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี
ที่ประกาศศักดาคว้าแชมป์มาครองอย่างยิ่งใหญ่
แม้ว่าสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีกับกีฬาวอเล็กบอลจะอยู่ในช่วงเริ่มต้น
แต่ทางโรงเรียนให้ความสำคัญกับกีฬาชนิดนี้มากเป็นพิเศษ
และเห็นความสำคัญที่จะต่อยอดสู่ความสำเร็จกับทีมชุดยุวชนชุด สิบสี่ ปี
กับการสร้างนักกีฬาที่จะเป็นผลผลิตสู่เวทีทีมชาติในอนาคต
ทางโรงเรียนได้โค้ชไก่สุวัสดิจีรพันธ์
เราสร้างทีมกันมาเนี่ยเราสร้างมาตั้งนานแล้ว
แต่ผมเริ่มมาจริงจังกับอายุสิบสี่ปี

แต่เด็กชุดนี้เพิ่งเข้ามามหนึ่ง
ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นม หนึ่ง

เราก็พยายามที่จะทำให้เต็มที่
นะครับพยายามปลุกเล้าเขานะครับชี้นำเขาว่า
เรามาทางนี้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ
เราต้องมีความมุ่งมั่นเราจะตั้งเอาไว้

เราก็จะไม่นั่นเด็กจะให้เด็กทำให้เต็มที่
ไม่ว่าเรื่องการซ้อมไม่ว่าเรื่องการแข่ง

มันไม่ประสบความเร็จก็ไม่เป็นไร
ปัจจัยสำคัญที่นอกเหนือจากการฝึกซ้อมอย่างหนัก

โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี

หนึ่ง ทั้งหมดทำให้ทีมชุดนี้มีความลงตัว
และพร้อมที่จะก้าวเดินสู่เวทีที่สูงขึ้นต่อไป
มีสมาธิในการเล่นนะคะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง

พวกหนูก็เลยยิ้มกันไว้แบบล่าเริงไม่คิด
ไม่คิดว่าเขาจะหนักหรือว่าอะไรเราทำให้ดีที่สุดค่ะ

เป็นผลผลิตสำคัญของวงการวอเล็กบอลไทยในอนาคต
และโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี
ก็จะเดินหน้าผลิตนักกีฬาตามปรัชญาของตัวเอง
ประดับวงการลูกยางไทยในอนาคต

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน